เอาไปดูต่อกันที่ผลกระทบต่อเนื่องในวงการบันเทิงค่ะ
โควิดสิบเก้านี้แน่นอนว่างานหลายงานเลื่อนออกไป
เวนต์หลายงานก็ยุติลงเหมือนกันนะคะ
สำหรับพี่เวียสุกลวัฒน์ก็ประกาศชัดเจนว่าเข้าใจนะ
ผู้จัดที่จะต้องมีการยกเลิกงงยกเลิกงานตัวเขาเองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ทั้งโดนเลื่อนทั้งโดนยกเลิกนะคะ
เพราะว่าหวั่นในเรื่องของการเสี่ยงการแพร่เชื้อค่ะ
สำหรับเรื่องนี้พี่เวียบอกว่าเข้าใจแล้วก็ยินดีให้ความร่วมมือเป็นอย่างสูงเลย
ก็ถือว่าช่วงเวลาที่ยกเลิกไปเป็นช่วงเวลาว่าง
ตัวเองจะได้หันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะฮะ
เจ้าตัวบอกเลยว่ายิ้มกว้างได้สุดเลยจ้า
งานอีเวนต์ทั้งในและต่างประเทศ
ก็จะมีการแบบเลื่อนไปก่อน

ผมก็ยังเดินทางแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเดินทางไปต่างประเทศ

อันนี้ตอนนี้เรียกว่าว่างตรงกันกับน้องเลยไหมคะ?
ว่างนะก็ได้ลูกโป่ง ก็น่ารักมาก
ขอบคุณครับ ยิ้มยิ้มกว้างครับ ยิ้มกว้างเลยไหมครับพี่เวียร์

ถามก่อนตลอดว่าอยากได้อะไร

ส่วนพระเอกรุ่นน้องร่วมสังกัดอย่างมิคทองระยะก็หวานสู้รุ่นพี่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าช่วงวันแห่งความรักเจ้าตัวกับสาวโบเมลดาหรือว่าโบโบ

จัดว่าเป็นวาเลนไทยปีแรกกับสถานะคนพิเศษด้วยล่ะค่ะ

ความรู้สึกมันแบบว่าพองโตขนาดไหนครับหัวใจ

ที่แบบเราก็ให้กำลังใจกันอะไรอย่างนี้ครับ

เป็นการแลกดอกไม้ให้กันและกันในปีแรก
ถือว่าเป็นวาเลนไทยแรกของทั้งคู่แล้วกันนะคะ

เดี๋ยวรอดูปีหน้าจะหวานขนาดไหนนะคะ